คุณผู้ชมคะกล่องสุ่มของคุณพิมพ์ริพายถูกพูดถึงอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะนางเอกสาวชื่อดังคุณจักรจันทร์อคัมซิริ
ได้มีการโพสต์คลิปลงไอจีส่วนตัวของเธอนะคะ
กำลังแกะกล่องสุ่มหนึ่งหมื่นบาทของคุณพิมพิพาย

แล้วหนึ่งหมื่นของคุณจักรจันทร์ได้เครื่องสำอางได้น้ำหอมยี่ห้อดัง
ได้โทรศัพท์มือถือและได้รถจักรยานยนต์

บอกว่าทำไมมีแต่คนดังที่ได้ของดี

เจ๊จงหมูทอดชื่อดังอะค่ะ

ใช่ค่ะคนก็เลยสงสัยว่าแล้ว
แล้วฉันล่ะแล้วผมล่ะได้อะไรกันบ้าง

เจ๊จงก็ได้เนี่ยกุญแจรถจักรยานยนต์
คือเหมือนกับว่าชาวเน็ตบอกว่าคนทั่วไปได้เนี่ยแหม

ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถาม
คุณจักรจันทร์นะคะก็คุยกับผู้จัดการส่วนตัว
เพราะว่าคุณจักรจันทร์ติดถ่ายงานอยู่

คุณจักรจันทร์เนี่ยได้รับกล่องสุ่มเมื่อวาน
ด้วยความตื่นเต้นก็อัดคลิปรีวิวทันที

ยืนยันว่าไม่ได้ใช้เส้นสายความเป็นดาราใด
แต่คุณจักรจันทร์ติดตามคุณพิมพ์ริพายตลอดอยู่แล้ว

ก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของการแรนดอม

ก็ส่งข้อความไปตอนที่คุณพิมริพาย

ไม่ได้ใช้แบบความเป็นดาราอะไรเลย
ให้แม่บ้านใช้แอคเคาน์ของแม่บ้าน

ที่คุณพิมริพายเห็นแล้วรู้ว่าเป็นคุณจักรจันทร์ไง
เป็นแม่บ้านเป็นคนเอฟให้ด้วยซ้ำ
คเคาน์แม่บ้านแบบนี้ค่ะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการเตรียมกันนะคะ

คือบางคนอาจจะตั้งข้อสังเกตไงว่าแหม
คนดังได้เยอะเนี่ยเตรียมกันหรือเปล่า
ใช่หรือบางทีใช้ชื่อดาราเองแล้วเป็นชื่อคนดัง
แล้วไปซื้อของอย่างนี้
รู้หรือเปล่าว่าเป็นดาราดังก็เลยได้ของดี
คุณจักรจันทร์บอกไม่ใช่ใช้แอคเคาน์แม่บ้านด้วยซ้ำ อ่า
คุณพิมพิพายเขาก็ยืนยันตลอดว่าของเขาก็ให้จริงนั่นแหละ
แต่ใครได้ไม่ได้อย่างไรก็ว่ากันไปก็แล้วกันนะฮะ